ตบท้ายด้วยของหวานสิจ๊ะ
แต่ของหวานที่จะพาไปทานอันนี้เป็นของหวานสูตรโบราณของทางภาคใต้

รู้จักมะถ้าไม่รู้จักไปดูจ้ะ

เอาจริงคุณมันเป็นขนมโบราณหน้าตาแบบนี้
ขนมอาเกาะเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยแต่รับรองว่ารสชาติเขาไม่ธรรมดานะคะ
เพราะเขาเป็นขนมที่อยู่คู่เมืองนราธิวาสมาเป็นร้อยปี
แล้วก็ยอดขายอันดับหนึ่งในเดือนรอมดรเลยนะ
คือวิธีทำค่อนข้างจะพิถีพิถันมากค่ะ
เขาจะใช้ไข่ไก่ไข่เป็ดผสมกันแล้วก็ขยำกับตะไคร้คุณ
มันจะช่วยดับกลิ่นเหมือนกลิ่นคาวนิดนึง
แล้วก็เพิ่มความหอมของตะไคร้เข้าไป
จนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เทใส่พิมพ์

เตา จะบอกว่าเขาจะใช้เตาที่เผาด้วยกาบมะพร้าวโบราณ
เหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนเหมือนทำขนมอะไรนะขนมบ้าบิน
ใช่ไหมเขาจะใช้มะพร้าวให้มันมีกลิ่นหอมแบบโบราณนะคะ
ที่สำคัญเขาจะต้องคอยดูไฟบนไฟล่างให้ดี
ไม่อย่างนั้นขนมมันจะสุกไม่เท่ากันต้องให้มันสุกแบบพอดีนะ
ไปสอบถามนางสาวดาดิยาเกรดผินอายุสิบหกปี
เธอบอกว่าครอบครัวทำขนมอาเกาะมาสี่สิบปีแล้วนะ
ขนมนี้จริงจะทำในช่วงเดือนรอมดอนเท่านั้น
ทำวันละหนึ่งร้อยกล่องนะคะราคากล่องละยี่สิบบาทเองจ้ะ
ใครสนใจอยากจะสั่งทานยังไงหรือสอบถามข้อมูลไปที่เฟซบุ๊ก
ของอร่อยนราธิวาสหรือเบอร์ที่เราขึ้นให้นี้เลยนะจ๊ะ
เป็นขนมโบราณหาทานยาก
ยังไงลองดูมีโอกาสก็ลองทานดูเผื่อจะติดใจ

แต่ผมจะบอกว่าขนมทางภาคใต้หลายชนิดเนี่ย
มากที่จะทานคู่กับกาแฟกับ ชาชาร้อนเนอะ